คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูเหตุการณ์นี้ที่กาญจนบุรีนะคะ
กระทืบขัดดอก โอ้โหเป็นเท้าแชร์
มาทำร้ายร่างกายลูกแชร์ทั้งเตะทั้งถีบทั้งกระทืบ
แล้วทำร้ายอยู่นานนะคะคือสี่สิบนาทีได้ค่ะ
ทำร้ายเขาต่อหน้าลูกวัยสี่ขวบด้วย
แต่คนเจ็บเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะแผลเขาก็เต็มตัวเลย
เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ถือกล้องตัวออก
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันกันก่อนค่ะ
ทำไงกับกูมา
ทำไมกับกูมาหยุด
โอ้โหเป็นเกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ชกกูทำไม
คุณผู้ชมคน
เจ็บเขายกมือไหว้ใช้ค

แต่ยังไปกระทืบเขาต่อคือเตะถีบเขาที่หน้าด้วยแล้วเนี่ยไม่หยุดอย่างที่บอกว่าสี่สิบนาทีอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีช่วงค่ำยี่สิบห้าสิงหาคมนะคะ
วันเดียวกันเลยผู้เสียหายเขาไปแจ้งความทันที
นางเสาจุ่มอายุยี่สิบเก้าค่ะเธอเป็นผู้เสียหายนะคะเธอเป็นลูกแชร์นะคะ
แจ้งความที่สพพนมทวนเธอบอกว่าเธอไม่ยอมค่ะแผลเธอเต็มตัวดูที่หน้าสิคะ
บอกว่าจะต้องเอาผิดกับนางสาวตั๊กอายุสี่สิบปี
เป็นชาวตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอย รวมถึงในโตอายุสี่สิบสองปี
สามีของนางเสาตั๊ก มาร่วมกันทำร้ายเธอ
บอกว่ามันเป็นการทำร้ายร่างกายขัดดอกค่ะ ครับ
เธอบอกแผลเธอเต็มเลยหน้าผากอย่างนี้ขมับ
ฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด ในคลิปนะคะ
เธอบอกว่าถ้าให้นับนับแบบชัดเนี่ยนะ
เธอเนี่ยโดนนางเสาตั๊กถีบหัวห้าครั้ง
เตะเสยหน้าครั้งหนึ่งที่หลังเนี่ยโดนไปอีกสอง
ตบหน้าอีกสองจิกผมอีกหนึ่งนี่นะคะ
อกจากนี้ส่วนแฟนของเท้าแชร์ค่ะ
เธอก็โดนตบหน้าสองครั้งโดนเตะไปที่ตัวอีกสอง
อันนี้เฉพาะคลิปที่เห็นนะเนี่ยนางสาวตั๊กกับในโต เป็นสามีภรรยากัน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับจุ๋มคนนี้นะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เธอขอเข้ากลุ่มแชร์ออนไลน์ของตั๊ก
ก็คือคนที่มาทำร้ายเธอจุ๋มคือคนเจ็บ
บอกว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมขอเข้ากลุ่มแชร์ออนไลน์
มีคนดูแลกลุ่มทักแชทมาเสนอว่ากู้เงินไหมสองพัน
แต่วงแชร์ยังไม่เปิดนะ ก็ให้ส่งสำเนาบัตรประชาชนมา
ส่งหน้าเฟซบุ๊กมาเบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็อัดวิดีโอยืนยันว่ากู้เงินรายวัน สองพัน บาท
แต่ต้องจ่ายวันละสองร้อยสี่สิบบาทสิบสองวัน
นางสาวจุ๋มเธอตกลงค่ะเธอบอกว่าอะกู้
เพราะเธอต้องใช้เงินลงทุนไปซื้อของมาขายตามตลาดนัดแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่ด้วย
บอกว่าเงินก้อนนี้ใช้ครบเพราะว่ามีรายได้จากการขายของ
มีพอใช้หนี้ใช้หนี้ได้แน่ เดือนสิงหาคม
กู้เงินต่อแบบรายวันนะคะอีก หนึ่งพัน บาท
ต้องจ่ายวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองวัน กู้เงินแบบดอกลอยอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ต้องจ่ายดอกรายสัปดาห์สัปดาห์ละสามร้อยบาท
ครับจนกว่าจะจ่ายเงินต้นเต็มจำนวนแล้วก็เล่นแชร์อีก
วงเงินห้าพันบาท ต้องจ่ายวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สี่สิบห้าวัน นี่ค่ะ สามก้อนหลังนี่แหละมันมีปัญหา อื้อฮือ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้าตลาดนัดมันปิดครับ
ขายของไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีเงินใช้หนี้
ไม่มีเงินส่งค่าแชร์ค้างหนี้รายวันอะสามวันนะคะ
สามร้อยหกสิบบาท ค้างส่งดอกหนี้รายสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ
หกร้อยบาท ค้างค่าแชร์สิบสี่วัน สองพันหนึ่งร้อยบาท
รวมแล้วยังค้างอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ยี่สิบสี่สิงหาคม
นางเสาตั๊กโทรไปขู่เลยว่าจ่ายหนี้มา
หนี้พร้อมดอกที่ค้างไว้ ถ้าไม่จ่ายจะให้คนไปยิง
ครับ นี่ เธอเลยบอกว่าก็เนี่ย
ยืมคนอื่นมาให้ก่อนพันหนึ่งแต่เธอบอกว่าโอ้โห
โดนขู่แบบนี้มันน่ากลัวลองฟังคลิปดูค่ะ
มันมีคลิปการโทรขู่ด้วย
มึงรู้ใช่ไหม โคตรกูเอง ปู่กูคนที่นั่น พี่ชายพ่อกูก็
เดี๋ยวกูจะให้ลุงกูไปกระทืบมึง กูไม่ให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวเงินผัวออกพรุ่งนี้
แม่งยี่สิบกว่าวันผัวมึงไม่เคยเงินออกเลย เดี๋ยวรอ
โอ้โห ตัวนางสาวจุ๋มเขาบอกว่าก็เขาไม่มีเงินจ
ตลาดนัดมันปิดอะก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมา
แต่ทางนี้เขาบอกว่า แต่นางสาวตั๊กบอกว่าแบบนี้มันเรียกว่าโกง
บอกเป็นข้อ อ้าง โกงอะไรอ้างไปเรื่อย สุดท้ายบอก เดี๋ยว เจอ กันจะไปกระทืบขัดดอกปู่ กู คนที่นั่น พี่ชาย พ่อ กูก็อืม
นางสาวจุ๋มก็เลยบอกว่ายี่สิบห้าสิงหาคมเธอไปขอยืมเงินจากคนนึง
แล้วเขาก็ให้ไปรอที่หน้าบ้าน แต่ปรากฏว่านางสาวตั๊กกับสามีตามไปที่บ้านเธอ ครับ
พอไม่เจอก็ตามมาที่หน้าบ้านจุดที่เกิดเหตุตามคลิปแล้วก็รุมทำร้ายเธอเลยอะค่ะ
หน้าลูกวัยสี่ขวบด้วยอะค่ะเธอก้มกราบก็แล้วอะไรก็แล้ว
หนี้ไปก่อนแล้วพันหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายสี่สิบนาที
มันไม่ใช่แค่ในคลิปตามที่มีการเผยแพร่กันไปเธอแจ้งความนะคะ
เพราะเธอไม่ยอมที่บ้านก็ไม่ยอม แม่กับคนที่บ้านก็หาเงินมาใช้หนี้นะ
คือเป็นหนี้ทั้งหมดคือห้าพันเจ็ดไอ้วันที่โดนทำร้ายอะ
ใช้ไปแล้วพันหนึ่งแต่ยังโดนทำร้าย คนในบ้านเอารวบรวมหาเงินมาให้ได้อีกสี่พันเจ็ด
จะได้ครบ ยี่สิบเก้า สิงหาคมใช้หนี้ที่เหลือทั้งหมด
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คือเธอไม่ได้มีเจตนาจะโกง
พยายามจะบอกเท้าแชร์แล้วว่ามันขายของไม่ได้จริงๆ เสียใจมาก
คือถูกทำร้ายแล้วยังถูกถ่ายคลิปเอาไปประจานอีกต่างหาก
แฟนเขาเป็นผู้หญิงค่ะโทรมาบอกว่ามึงหาตังค์ให้กูได้ยัง
หนูบอกว่าตอนนี้หนูมีสามร้อยหกสิบแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะโอนให้
เขาบอกกูไม่เอากูกูจะเอายอดของกูกูอะไรอย่างเงี้ย
เขาแต่พูดไม่พูดจำนวนเงินว่าเท่าไหร่หนูก็เลยบอกกูจะไปบ้านมึงแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะมาบ้านหนูแล้ว หนูก็กลัวพอที่บ้านหนูไม่รู้ว่าหนูเป็น
นี่อะไรเนี่ยค่ะ หนูก็เลย โทรหาคนคนนึง
ขอยืมเงินเขาแล้วเขาก็บอกว่าให้มารอเขาที่หน้าบ้าน
เขาให้ยืมเงินหนึ่งพันบาทหนูก็คิดว่าให้เงินหนึ่งพันบาทแล้ว
เขาคงเขาได้เงินเป็นหลักพันแล้วค่ะเขาน่าจะคุยกับหนูดีดีว่าเออ
เดี๋ยวมึงมีอีกทีมึงค่อยมาให้กูก็ได้หนูก็คิดในใจหนูก็เอาลูกหนูไปด้วย
หนูร้องขอเหมือนขอชีวิตอะค่ะว่าเพราะเขาคู่ว่ามีปืน
เพราะตอนก่อนที่เขาจะมานะเขาคู่ว่าเขามีปืน
เขาจะยิงหนูทิ้งหนูก็กลัวทำทั้งหนูทั้งลูกหนู
พอหนูไปนะตรงนั้นหนูก็กลัวไปหมดอะค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลยมีแต่บ้านหลังนั้นหลังเดียว
เพราะหนูก็รอเจ้าของบ้านมาเพื่อจะ
ตัวนางสาวจุ๋มผู้เสียหายบอกว่าไม่ใช่แค่เธอนะคะ
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่โดนแบบนี้
ยังมีอีกที่โดนเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าเธอ
คือเท้าแชร์บอกกับลูกหนี้ว่าจะเอาคลิปที่ทำร้ายเธอ
ส่งให้ดูเป็นตัวอย่างส่งให้ลูกหนี้คนอื่นดู

เราก็เลยคุยกับลูกหนี้อีกรายหนึ่งนะคะ
ก็ยอมรับว่ายังไม่ได้ใช้หนี้เพราะว่าติดปัญหาเรื่องโควิดสิบเก้านี่แหละ

ก็กลัวเหมือนกันกำลังพยายามเต็มที่เลยหาเงินมาใช้หนี้
นักข่าวก็คุยกับอดีตลูกหนี้ของเจ้าหนี้โหดรายนี้นะคะ

ก่อนหน้านี้เคยกู้เงินจากเจ๊คนนี้เคยโดนขู่
กลัวมากกลัวจริงก็รีบไปหาเงินมาใช้หนี้

เป็นมึงเท่าพี่อยู่ด้านทับกูปะไม้เขา
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปกระทืบคนที่จุ่มแล้วจะส่ง
คลิปมาให้ดู เขาเขาเพราะว่าส่งก็ไม่ไม่ค่อยขาดนะคะทีแต่ว่าไลฟ์สดได้เฉยๆค่ะแต่ไม่เคยมาคู่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมไลฟ์สดด่าประมาณไหนครับ ประมาณบอกอีไก่มึงไม่ต้องอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ อืมคือเราเคยค้างเขาถูกไหม เคยค้างค่ะ แต่ ตอนนี้จบอืม ค้างเยอะ
แต่พี่ก็ไม่ได้เล่นกับเขาอีกแล้วใช่ไหม
รุนแรงเกินค่ะไม่กล้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดสืบสวนไปที่บ้านของจุ๋ม

แล้วก็เชิญไปให้ปากคำที่สพพนมทวนด้วย ไปตั้งแต่ช่วงบ่ายฮะ นี่ครับ
หลังจากนั้นห้าโมงเย็นเนี่ย ตำรวจได้เรียกฝ่ายของเจ้าหนี้นะที่ไปทำร้าย
ลูกหนี้ก็คือนางสาวตั๊กนะครับมาสอบปากคำที่สพพนมทวนนะครับ
ไปทำร้ายเขาแล้วก็ถ่ายคลิปประจานนะครับเพื่อเอาไปใช้ข่มขู่ลูกหนี้
คนอื่นเนี่ยซึ่งนางสาวตั๊กก็มานะฮะทุกผู้ชมครับ หลังจากนั้นเข้าไปให้
ปากคำกับตำรวจอยู่สักเกือบสามชั่วโมงนะ นะฮะ แล้วก็ออกมานะฮะเท้าแชร์ตั๊กนะครับ ค่ะ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นบอกว่าคืออยากจะให้บรรดาลูกหนี้เนี่ย
เข้าใจเจ้าหนี้บ้างนะ เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายนะตั๊กบอกนะ ถ้าไม่พร้อม
ก็อย่าเป็นหนี้ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจุ๋มเนี่ยตั๊กบอกว่าก็
จุ่มไม่จ่ายหนี้ไง ถามทีไรก็อ้างว่ามีเงินนะบอกไม่มีเงินอย่าง
เดียวนี่จากนั้นเธอก็เดินทางกลับไปเลยฮะ
จะเจ้าหนี้จะลูกหนี้ต่างคนก็ต่างต้องจ่ายเหมือนกันอะอืมแต่เราทำไม
เขาไม่จ่ายเราเจ๊เห็นบอกไม่จ่ายตั้งนานใช่ไหม ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์ ก็แค่
นั้นนะคะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ เป็นหนี้ก็จ่ายเถอะอย่าต้อง
ให้มามีเรื่องมีราวกันเลยขอแค่นี้แหละค่ะเออเป็นหนี้ก็จ่าย เออไม่พร้อม
จ่ายก็อย่าเป็นหนี้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ อ่า คือเธอก็พูดไม่ผิดหรอก
ว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ใช่ไหมแต่วิธีการทวงหนี้อย่างนี้มันไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับสพ.
พนมทวนเนี่ยแจ้งข้อหากับนางสาวตั๊กแล้วก็สามีนะครับคือร่วม
กันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วเดี๋ยวจะดูพยานหลักฐานอื่นนะครับ
ว่าผิดตรงไหนอีกอย่างเช่นเรื่องพรบทวงหนี้นะหรือว่าพรบคอม
ที่เอาคลิปเนี่ยไปเผยแพร่เอาไปข่มขู่อะไรพวกนี้เนี่ยจะผิด
เพิ่มเติมหรือเปล่า อืมทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มอะค่ะ
ไปถามคนที่เขาเป็นเจ้าหนี้ครับเป็นเจ้าแม่เงินกู้ไปถาม
ว่าไอ้การทวงหนี้โหดเนี่ยมันยังไงได้เห็นไหมเหตุการณ์ที่กาญจนบุรี ทีมข่าวของ
เกษมสารพิพัฒน์เจ๊เอ๋อายุสี่สิบหกอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีเป็นเจ้าแม่
เงินกู้เคยเป็นข่าวดังของจังหวัดสระบุรีจำได้ไหมคะ
เจ๊เอ๋เจ้าแม่เงินกู้เลย เจ๊เอ๋เจ้าแม่เงินกู้เจ๊เอ๋บอกว่า
เห็นแล้วเห็นคลิปทวงหนี้แล้วมันรุนแรงเกินไป เหรอ
เจ๊เอ๋บอกเศรษฐกิจแบบนี้ต้องผ่อนผันกันบ้าง ครับ
หนี้ดีก็มีถ้าลูกหนี้หาเงินใช้คืนไม่ได้
ก็ต้องปล่อยให้ลูกหนี้เขายืนให้ได้ก่อน อืม
แล้วก็อธิบายว่าเป็นหนี้มันต้องใช้หนี้นะ
ถ้าเกิดเอามีดไปจี้คอลูกหนี้มันก็ไม่ได้เงินหรอก ครับ
จะไปทำร้ายเขามันก็ไม่ได้เงินหรอกถ้าเขาไม่มีเงินอะ
ยืนยันว่าประสบการณ์การทวงหนี้ของเจ๊เอ๋มันต่างกับที่กาญจนบุรีที่ดูคลิปไปเมื่อสักครู่นะคะ
ต่างกันเหรอฮะ ยังไง ต่างสิ
เจ๊ด่าอย่างเดียว เจ๊ด่าอย่างเดียว อ๋อของเจ๊ด่า อ่า
ถามว่าเคยทำร้ายไหมเคยตบทีนึง อืม
ลูกหนี้มาเมาที่บ้านเจ๊ครับแต่อย่างอื่นไม่เคยนะ
เคยตบลูกหนี้ที่มาเมาบ้านเจ๊ เห็นเจ๊เท้าแขนแล้วกลัว
เจ๊เอาแขนลงก่อนได้ไหม คือเจ๊เอ๋บอกว่าคือลูกหนี้ก็ต้องเข้าใจ
ครับยืมเงินไปก็ต้องใช้อันเนี้ยมันใช่แหละอืม
แล้วเจ้าหนี้เขาก็บอกว่าในฐานะเจ้าหนี้นะเจ๊เอ๋บอก
หนี้ก็ภาระเยอะเหมือนกันนะเจ้าหนี้ก็ภาระเยอะ
ดังนั้นลูกหนี้ก็ต้องก็ต้องใช้หนี้แหละ
เจ๊คิดว่า มันหากินไม่ได้อะ ไปเอามีดจี้คอมัน
มันก็หาให้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยค่อยคุยกับมัน
ถ้ามึงมีมึงหายใจได้มึงทำได้
มึงก็นึกถึงเวลาที่กูให้มึงกูช่วยมึงด้วยนะ
เราช่วยเขาเขาช่วยเราเราอยู่ด้วยกันได้
เพราะว่าไอ้เจ้าหนี้นอกระบบอย่างเงี้ย มันโอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้ามึงเครดิตดี มันไม่ต้องไปรอเจ็ดวันแปดวัน
คนค้ำโฉนดที่ดินรถลาววางมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่
เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่ทำร้ายร่างกายกันทวงหนี้มันไม่ได้นะ